คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
กับดีเจพี่อ้อยนะคะรักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
ทุกวันอาทิตย์ค่ะแบบนี้เราก็จะได้เจอกันเจอกันแบบนี้ไปเรื่อย
คำถามหลากหลายในเรื่องของความรักนะคะวันนี้ต้องบอกว่านอกเหนือจากคำถามหลากหลายในเรื่องความรัก
เจอกันแต่ละอาทิตย์รู้สึกไหมคะว่าสถานการณ์โควิดเปลี่ยนไปเรื่อย
ก่อนหน้านี้จะบอกว่าอืมค่อนข้างไว้วางใจได้เนอะเดินทางหากันได้แล้วนะคะ
วันนี้อยู่ก็มีคลัสเตอร์เกิดขึ้นมุมนั้นมุมนี้มุมโน้น

ล่าสุดแล้วตอนนี้เนี่ยสถานบันเทิงร้านอาหาร
โซนที่เป็นจังหวัดสีแดงทั้งหลายรวมถึงกรุงเทพมหานคร
ต้องปิดร้านตอนสามทุ่มอีกครั้ง
เรากำลังกลับมารับมือกันอย่างเข้มงวดอีกครั้งนะคะ

ในยุโรปเองล่าสุดญี่ปุ่นก็มีการประกาศว่า
เขาเข้าสู่โควิดระลอกที่สี่แล้ว
ยังไงยังไงต่อให้มีวัคซีน
เราก็ยังไว้วางใจไม่ได้ในเรื่องของการป้องกันตัว

รวมไปถึงเจลแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
มาเรื่องของสภาวะทางกายก็รับมือกันไป
มาถึงเรื่องของปัญหาหัวใจค่ะ
แต่จะบอกว่าน่าสนใจนะคะ
รักส่วนรักแต่รักแล้วเอ๊ะรักมากแต่ยากจะอยู่ด้วย
ยังไงดีนะคำถามในวันนี้นะคะ

คือชอบเก็บตัวโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง

ส่วนเราเองเป็นคนที่นิสัยตรงข้ามเลยค่ะ
ค่อนข้างบ้าพลังชอบเข้าสังคม

ตอนเริ่มคบกันเราเป็นคนเข้าไปจีบเขาเอง

คิดว่าถ้าคบแล้วเขาน่าจะหวานขึ้น

แต่สุดท้ายเรากลับเจอความนิ่งในตัวของเขา

พื้นฐานนิสัยเราแตกต่างกันมากจริง

เราอยากพาเขาไปทำความรู้จักกับเพื่อน

บอกว่าเขาอึดอัดทำตัวไม่ถูก
ซึ่งเราก็โอเคนะคะ

งั้นพาเพื่อนมากินข้าวที่ห้องเอาไหม
มาแค่สองคนก่อนก็ได้จะได้ไม่อึดอัด

เขาขอทักทายนิดหน่อยแล้วเข้าไปนอนในห้องนอนเลยได้ไหม

กับที่บ้านยังไม่ต้องพูดถึง

เรื่องที่สองคือเรื่องการแสดงความคิดเห็น
เราคิดอะไรต้องการอะไร

แต่แฟนเราเป็นคนไม่แสดงความคิดเห็น

ส่วนเราอยากคุยตรงให้เคลียร์

โคจรอยู่ใกล้ๆกันค่ะอย่าให้โลกส่วนตัวใหญ่โตจนไปเบียดโลกส่วนเราดูเหงามากๆไม่อย่างนั้นนะคะการมี
อย่างเขาจะเหงาไม่ต่างจากโสดซึ่งโหดร้ายกว่าเยอะเลยนะ

มีความสุขในการอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง

ถ้าน้องจะพาเพื่อนเข้ามาในบ้าน

ที่ต้องแบกรับความรู้สึกของทุกคน

ความสัมพันธ์ของเราจะเติบโตขึ้นมากกว่านี้ไหม
เรามีความสุขในการอยู่ใกล้ๆกันจริงหรือเปล่า

รักเขาอย่างที่เขาเป็นแล้ววันนี้จะมาบังคับให้เขาเป็นอย่างที่เราอยากเห็น
เราก็เหนื่อยนะเขาเองก็อาจจะเบื่อ
รักกันสองคนให้ดีก่อนถ้าเขารักเราได้มากขึ้นกว่านี้
เขาคงอยากจะหาวิธีที่จะทำให้เราอยู่กับเขาได้นาน
โดยการพยายามปรับตัวเท่าที่จะเป็นไปได้
แต่น้องต้องเชื่ออย่างหนึ่งนะคะคนไม่ใช่น้ำนะ

ที่สุดแล้วถ้าจะให้เขาปรับเขาอาจจะปรับได้แค่อืมนิดๆหน่อย
แต่ยังคงความเป็นแนวของเขาเราเลยต้องใจเย็น
แต่ถ้าจะห่วงพี่กลับห่วงข้อสองมากกว่า
คนสองคนมีอะไรคุยกันและรับฟังกันสำคัญที่สุดนะคะ
ถ้าเขาเลือกจะเงียบความสงบไม่ใช่จุดจบของปัญหาเสมอไป
พี่อ้อยพูดคำนี้เสมอแค่บางคนหลีกเลี่ยงการปะทะ
แต่น้องก็อย่าให้เรื่องนี้เงียบหายไปนะ
วันที่อารมณ์ดีเมื่อไหร่อารมณ์เย็นเมื่อไหร่
ลองเอากลับมาคุยกันดีๆเพื่อช่วยกันแก้ปัญหา
คือตัวน้องเองอะแมนแมนมีอะไรอยากให้พูดกันตรงๆแต่ไม่แน่นะคะถ้าตรงต่อตรงประสานงากันอาจจะพังง่ายกว่านี้จริงๆแล้วคนรักกันเวลาพูดอะไรยังไงยังไงก็ควรถ
พูดตรงไม่จำเป็นต้องแรงและการสื่อสารกันเพื่อทำความเข้าใจ
สิ่งที่เราคิดต่างกันก็ไม่ได้แปลว่าเขาคิดหรือทำ
เมื่อต่างจากเราเมื่อไหร่แปลว่าเขาจะผิดเสมอไป
เวลาที่เรามั่นใจการสื่อสารของเรามาก
บางทีมันอาจจะยากต่อการรับมือของเขาก็ได้นะ
อย่างเช่นน้องเป็นฝ่ายที่แบบส่งเสียงอธิบายอธิบายอธิบาย

มองดูไกลๆจะเหมือนเรากำลังข่มเขาอยู่หรือเปล่า
เพราะว่าเท่าที่ดูเหมือนน้องกำลังมองว่า
อันนี้เป็นความผิดของเขาที่เขาว่าต่างจากเรา
อ้อยเลยอยากให้น้องมองอีกฝั่งหนึ่ง

เผื่อความรู้สึกอยากตำหนิเขาจะลดลงบ้างนะคะ
คราวนี้มาถึงข้อต่อไปที่น้องเล่า

วันหยุดเราก็อยากออกไปหาอาหารอร่อยอยากไปเที่ยว

ส่วนแฟนเราติดบ้านและติดมือถือ
สามารถนั่งเล่นมือถือทั้งวันไม่คุยกันไม่ออกไปไหน
ถ้าเราอยากจะออกไปไหนสักที่ก็ต้องบอกเขาแบบล่วงหน้านาน
ต้องคอยบิ้วเขาต้องเตรียมจัดการทุกอย่าง
รวมถึงไปแล้วต้องรีบกลับห้องเสมอ
สุดท้ายนะคะไม่เคยไปได้ไกลเกินสิบกิโลจากห้องเลย
เออปัญหาเนี้ยพี่ว่าต่างจากข้ออื่น
ไลฟ์สไตล์ไม่ตรงกันหรือแค่เขาไม่ค่อยรักเราเท่าไหร่
เวลาน้อยหรือดูไม่ค่อยรักคะ
วัวแต่สื่อสารกับคนไกลแล้วละเลยหัวใจคนใกล้ๆอย่างน้องหรือเปล่า
ดูเหมือนเขามัวแต่มองจอค่ะจนไม่รอเจอหน้าเราเลยนะ
มีคนเยอะมากนะคะที่รู้สึกว่าทำไมอยู่กับเขาแล้วเหงาจังเลยอะ
ช่วยเงยหน้าจากจอบ้างคนข้างจะได้มีตัวตน
คือไม่อยากใช้เวลาด้วยกันหรือ
นี่ยังไม่ต้องนับออกไปเที่ยวเลยนะคะแค่อยู่ในบ้านยังไม่อบอุ่นเลยอะค่ะ
บางทีอาจจะต้องจับมือคุยกัน
เวลาคือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับคนรักกันค่ะ
เราไม่อยากมีเวลาไปทำบุญด้วยกันบ้างเหรอ
ไปเป็นเพื่อนซื้อของสักนิดได้ไหม แต่ถ้าขอดีๆแล้วเขายังไม่ให้
ในที่สุดน้องต้องตอบคำถามกับตัวเราเองก่อนว่ามีความสุขหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าจะต้องเดินหน้าใช้ชีวิตด้วยกันไปแบบนี้นะคะ มาถึงอีกข้อ
เล่าว่าเรื่องพื้นที่ส่วนตัวอันนี้ก็สำคัญ
เขาขอแยกห้องนอนเพราะอยากมีพื้นที่ส่วนตัวค่ะ
เขาบอกว่าไม่ใช่ไม่รักนะแต่อยู่ด้วยกันทุกวันแล้วมันอึดอัด
มันเหนื่อยเหมือนโดนดูดพลังเขาต้องการพื้นที่ส่วนตัว
อยากอ้อนเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเขามานอนด้วยเองตอนฟัง
เราก็ได้แต่บอกว่าอืมเข้าใจ แต่ในใจอะฟังแล้วรู้สึกเสียใจยังไง
ไม่รู้ค่ะพี่อ้อยเรารักเขามากนะคะอยากรักษาเขาเอาไว้นานนาน
แต่ตอนนี้เหมือนพลังงานความถี่มันอยู่คนละคลื่นปรับไปเบอร์เขาก็ไม่ได้
เขาปรับมาเบอร์เราก็ไม่ได้พออยู่ระดับกลางๆมันก็มีเรื่องค้างคาที่เคลียร์ไม่ได้เต็มไปหมด
รู้ตัวอีกทีเพื่อนมาทักว่าเธอทำไมเธอเหมือนคนอมทุกข์ดูไม่สดใสไม่ร่าเริงไปซะแล้ว
คือเราก็อยากรักษาเขาเอาไว้ แต่ใจอีกครึ่งหนึ่งเหมือนรู้แก่ใจว่าเปลี่ยนเขาไม่ได้นะ
และเราก็ไม่มีความสุขควรทำยังไงดีคะ เชื่อไหมคะว่าพี่อ้อยย้อนกลับไปอ่านคำถามของน้องหลายต่อหลายครั้ง
และยังรู้สึกเสมอเลยว่าเหมือนรักเราไม่ค่อยเท่ากัน สิ่งที่น้องอยากได้จากเขาหรือสิ่งที่น้องร้องขอ
น้องไม่ได้ขออะไรมากไปกว่าผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งจะร้องขอนะคะ เวลาเท่ากับความใส่ใจ
พอให้เวลากันน้อยไป มันก็ดูคล้ายๆความใส่ใจน้อยลงไง ฟังเรื่องของน้องและแอบคิดถึงเรื่องตัวเอง
คนที่มีรักทางไกลอยากใกล้แทบตาย น้องได้อยู่กันใกล้ๆทำไมถึงเหมือนคนที่เป็นหัวใจของเราดูห่างเหินขนาดนี้คะ
ถ้ารักเขามากพอจะลองเดินหน้าต่อสักตั้งก็ได้นะคะและดูซิว่าเขาจะรักเรามากพอจะทำในสิ่งที่ขอได้บ้างไหม
ยังคงยืนยันค่ะว่าน้องไม่ได้ขออะไรเกินกว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะขอ แต่ถ้าน้องบอกว่ารอไม่ไหวแล้วที่สุดก็ต้องต่างคนต่างไปอะค่ะ
ถ้ายังไม่พร้อมจะรับผิดชอบความรู้สึกของใคร อย่าดึงคนคนนั้นเข้ามาเจ็บอะ คือก็อยู่โสดๆของตัวเองไป อยากทำอะไรก็ได้ทำ
แต่ถ้ามีคู่สุขของเขาคือสุขของเราค่ะเขาถึงเรียกว่าความรักซึ่งมีทั้งความอยากได้และความอยากให้
ถ้าเขายังไม่ได้อยากจะเป็นผู้ให้มากพอ แล้วก็ต้องเรียกร้องว่าเฮ้ยต้องเข้าใจเขาสิเขาเป็นคนแบบนี้นะเขาเป็นคนแบบนี้นะ
จะให้เข้าใจว่าอะไรอะคะ เข้าใจว่ารักมากมายก็เลยอยากทิ้งทิ้งขว้างๆหรอ
เขาไม่อยากอยู่ใกล้ๆเพราะเขาบอกว่าเหมือนถูกดูดพลัง
ตกลงการมีฉันเหมือนเป็นแรงถ่วงขนาดนั้นเลยหรือ เมื่อไหร่อยากอ้อนเขาจะมานอนด้วยนะ
อันนี้แหละค่ะที่พี่อ้อยบอกว่าเขาคิดแต่ความอยากได้ของตัวเองอย่างเดียวหรือเปล่า
บางทีน้องเองต้องหวงความสุขของตัวเองไว้บ้างนะคะ
ต่อให้ได้ยินประโยคที่บอกว่าที่ไหนมีรักที่นั่นมีทุกข์
แต่เราก็ต้องมีความสุขบ้างตามสมควร
ถ้ามีคู่แล้วทุกข์ก็ต้องหนีไปมีความสุขแบบโสดนะคะ
คนรักกันนะแต่ละคู่มีเงื่อนไขทั้งนั้นแหละ
แต่เงื่อนไขเหล่านั้นมันมักจะมีความผูกพันมีความรักมีความเข้าใจอยู่ในนั้น
แต่ตอนนี้น้องมีความผูกพันแต่มีความไม่เข้าใจอยู่ในนั้นเต็มไปหมดเลย
ทำไมรักกันแต่เหมือนอยากให้ฉันไปอยู่ไกล
จะบอกว่ามีโลกส่วนตัวสูงแล้วไม่ต้องกินข้าวเหรอ

ต่อให้โลกส่วนตัวมันใหญ่ขนาดไหนก็ตาม
เราก็อยากมีใครสักคนให้อุ่นใจ

เขาก็แค่ไม่ได้รักเราเท่าที่เรารักเขาหรือเปล่า
คือเขาคิดต่างจากเราเขาไม่ผิดนะคะ

แต่อย่างน้อยมันทำให้เราอดสงสัยไม่ได้ว่า

ถ้ามีคู่ยิ่งต้องทำให้เรามีความสุขมากกว่าโสด

แต่ถ้าอยู่ใกล้เขาแล้วทรมาน
ฉันจะกลับไปอยู่บนคานอย่างสวยๆแล้วนะจ๊ะ
ตรงไหนมีค่าไปอยู่ตรงนั้นค่ะ

น้องต้องเดินออกมาอย่างเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ
แต่นั่นแหละถ้ายังออกมาไม่ไหว

และลองใช้ความรักทั้งหมดที่มี
แล้วเรามาลองดูกันอีกทีค่ะว่า

อย่าลืมนะคะต่างคนต่างมีสิทธิ์ตัดสินใจ
ไม่ใช่เราที่ต้องรอความรักจากเขาแต่เพียงฝ่ายเดียว
ไม่ใช่คนแรกนะที่มีคำถามแบบนี้

ที่ตอนแรกๆก็ดูเหมือนมีโลกส่วนเรา
นานๆเข้าเขามีแต่โลกส่วนตัว
แล้วเกลี่ยเราออกไปไกลจากโลกส่วนตัวของเขามาก

ตรงไหนมีค่าอยู่ตรงนั้นนะ

วันหนึ่งเราก็จะเหมือนถูกดูดพลังค่ะ
และความอดทนหลายๆครั้งไม่ช่วย
จริงแล้วก่อนจะถึงขั้นถึงความอดทน
เราต้องคุยกันเพื่อทำความเข้าใจก่อนว่าตกลงยังไง

เราทั้งสองรักกันมากพอจะเดินหน้าต่อหรือเปล่า
ถ้าบังเอิญว่ามีแต่เราที่พยายามอยู่เพียงผู้เดียว
ยังไงความรักครั้งนี้มันก็ไม่รอดอยู่ดี

อีกฝ่ายเฉยและไม่รู้สึกว่านี่คือปัญหา
นั่นแหละคือปัญหาใหญ่

ปัญหาความไม่รักแก้ยากกว่าเยอะเลย

อ้อยเชื่อว่าหลายคนที่ฟังพอดแคสต์ในวันนี้
จะถามตัวเองจะเตือนตัวเองว่า
หรือมีแต่เราที่ตั้งหน้าตั้งตาพยายาม

และรับผิดชอบหัวใจของคนคนนั้นด้วย
อย่าให้เขาอยู่กับเราแล้วเหงาเหลือเกิน
อย่าให้เขาอยู่กับเราแล้วทุกข์ทรมานเหลือเกินนะคะ

รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
ติดตามฟังกันได้ในไทยรัฐพอดแคสต์แบบนี้นะคะ

และตั้งใจเดินหน้าที่จะผ่านพ้นปัญหานี้ไปด้วยกัน
วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับ